มาดูเรื่องของไอเดียการทำกระทงค่ะทุกๆปีก็จะมีไอเดียอะไรแปลกๆนะคะ
แต่ไอเดียอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเรียนแบบกันไหวหรือเปล่า
เงินล้านจ้า ไม่ได้สวยอย่างเดียวนะคะ กระทงซิ่งของเจ๊สวยด้วยแล้วก็แพงด้วยค่ะอันนี้คือชุดเครื่องหน้า
ผมนะชุดลอยกระทงของเจ๊กิฟสวยไหมคะ ถ้าสวยช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยจ้ะ แปลกจริงแต่เลียนแบบไม่ไหว เพราะนี่คือทองคำค่ะ
เจ้าของร้านเพชรบุรพายาวราชที่ชลบุรีบอกว่ากระทงใบนี้มีทองคำน้ำหนักสามร้อยบาท
คิดเป็นเงินก็คือมูลค่าแปดล้าน

ไอเดียเก๋ค่ะไอเดียแปลกมาก

กำลังโอ้โหแชร์กันอยู่เป็นไวรัลในติ๊กต๊อกนะคะ
คนไปคอมเมนต์กันเยอะเลยถามเหมือนพี่อุ๋ยเลย
จะลอยจริงไหมเนี่ยจะไปลอยที่ไหนเนี่ย

จะตามไปเก็บแล้วมันจะลอยไหมคะ
หรือมันจะพอลงน้ำปุ๊บจมเลยเพราะมันหนัก
นั่นน่ะสิสักสี่ทุ่มสี่สิบค่อยลอยได้ไหม
หรือ สามี จะทำกระทงแบบนี้มาให้ภรรยา เผื่อจะไปตามเก็บทัน

พี่อุ๋ยลองเรียนแบบดูก็ได้นะคะ
ทองคำน้ำหนักสามร้อยบาท

มีนางนพมาศท่านหนึ่งโชว์ความสามารถพิเศษแบบไม่ห่วงสวยกันเลยทีเดียว
ทำไมฮะ
เพราะว่าที่ลงไว้คือความสามารถพิเศษคือเล่นเปียโน
แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้เอาเปียโนมาและ
มันคุ้นนะ ตัวตึงที่ระยอง อ๋อน้องเขาบอกเขาเขาลืมเอาเปียโนมาตามที่พูดถึงเรื่องการโชว์ความสามารถพิเศษ
ใช่นี่เราทำภาพให้ดูเลยแบบนี้นี่เขาเลยสู้สู้ตัวตึงที่ระยองได้เลยนะเนี่ย
นี่คือน้องตั้นหนึ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ เป็นการประกวดนางนพมาศสตรีข้ามเพศนะคะ
ก็สุดท้ายน้องต้าเหนิงเข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายด้วยความสามารถพิเศษนี้นะคะ
เดี๋ยวมาดูคนบันเทิงที่แปลงโฉมกันในวันลอยกระทง
ท่านนี้แหวกแนวมากคุณเกรซการกล้าวพี่อุ๋ยเคยคุยด้วยใช่ไหมในรายการใช่ไหมคะ
ถึงว่าสวยเชียร์ นี่ไงนี่ไงเป็นแบบยุคใหม่ เมตาเวิร์ส ค่ะ
โอ้โห นี่เป็นกระทงทิพย์ด้วยไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะ
ไปแบบปีสามพันเลยนะน้องเกรซ นะ นี่ ใช่ ค่ะ